มาดูเรื่องราวของสายซิ่งกันบ้าง

แน่นอนอยู่แล้วนะเป็นเรื่องที่หนุ่มชอบถูกไหม

เจอไปเจอไปเจอ
หนุ่มซิ่งคนนี้ หนุ่มซิ่งคนนี้หรือหนุ่มซิ่งตัวนี้เอ๊ะหรือยังไงหนุ่มซิ่งเหรอ

เท่หรือเปล่า

ดิฉันว่าอย่างนี้คุณชนะทำไม่ได้
ยกล้อเลยเหรอย กล้อด้วย

โหโชว์ท่าลีลา

เป็นลิงที่มีความสามารถจริงน้อง

แซวด้วยนะอุ๊ยยกล้อด้วยยกล้อด้วย

ต้องบอกว่าได้ชมความสามารถของลิงชิมมันซีแล้วเนี่ย
ก็ทำให้เรารู้สึกว่ามนุษย์เราเนี่ยนะ

เออไม่แน่นะ มันมีใบขับขี่ไหมตอนนี้ใบขับขี่ลิง
ไม่มีแต่เขาก็ฝึกให้มันทำได้ อ่ามีการฝึกฝนนะมีการแสดงละครเรื่อง